คุณผู้ชมครับช่วงนี้เดี๋ยวพาไปดูอะไรที่มันดูแล้ว
ละหมาดอนละเวงคื้นเครงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้
ท่านี้เลยคุณ
เพราะไปเจอกับพวกสัตว์เลื้อยคานอะไรพวกนี้
ตกอกตกใจอะสิ มีตัวอะไรบ้างอะไปดูกันหน่อย โอ้โฮ
ตัวเงินตัวทองหนีร้อนมาเพิ่งเย็นมั้ง เลยวิ่งเข้าห้องน้ำไปอะ
เหตุเกิดที่กรสินนะครับอยู่บ้านเลขที่ยี่สิบชุมชนท่าสินค้า

เจอตัวเงินตัวทองอยู่หน้าบ้าน ตาสบตา สายตาก็จ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่าน

ตัวเงินตัวทองมันก็ไปทาง ใช่ วิ่งเข้าบ้าน คุณป้าเนี่ยวิ่งออกนอกบ้าน แล้วตัวเงินตัวทอง
วิ่งเข้าห้องน้ำเข้าไปคุณป้าเลยปิดประตูห้องน้ำปั้ง
เพื่อจะขังเจ้าตัวเงินตัวทอง
แล้วให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนั้นมารับตัวมันไปสุด
ท้ายก็เอามันไปได้แต่กว่าจะจัดการกับมันได้ก็ใช้เวลาพอสมควรเพราะว่าตัวมันใหญ่
ใช่ ก็ใช้เวลาอยู่หลายนาทีประมาณสักยี่สิบนาทีได้นะครับคุณผู้ชมครับ
สุดท้ายก็จับไปได้ มันเป็นความเชื่ออีกนั่นแหละ
ก็ต้องบอกคุณผู้ชมนะบ้านเลข ที่ ที่นี่ เลข ที่ยี่สิบ ไอ้ ออกมาก่อนเอาเทือมาเล่นออกมามันจะ เด็
เขาบอกว่าตัวเงินตัวทองเข้าบ้านจะได้โชคได้ลาบเขาเชื่อกันอย่างนี้
เล่าให้ฟังเฉยว่าบ้านนี้ โอ้ยเล็บยาวแล้วเนอะ
อีกเรื่องสุดระทึก
งูเงี้ยวเขี้ยวขอก็มาเพราะว่าหน้าฝนแบบนี้มันก็ไว้ใจไม่ได้
เพื่อที่จะให้น้ำมันไหลเข้าไปในสระ

ทีนี้แหละคนงานเขาก็จะลงไปเพื่อขุดท่อน้ำต่อ

สุดท้ายไปเจอ

โอ้โหอย่างยาวอย่างใหญ่เลย

ก็ต้องบอกเจ้าหน้าที่กูภัยให้มาช่วยจับไปหน่อยเถอะ
กลัวไม่รู้มันจะมาทำร้ายคนงานหรือไม่

มันไม่ง่ายครับน้องใบตองเพราะท่อมันเล็ก

เจ้าหน้าที่เขาก็เตรียมอุปกรณ์ไป
แล้วก็แห่เข้าไปแห่เข้าไปเพื่อที่จะ

สุดท้ายก็จับมันได้นะ
แต่จังหวะลากออกมานี่แหละ

เลอะเปลือเปื้อนทุลักทุเล
ไอ้งูตัวนี้มันก็สู้

จะอยู่ที่นี่ผมชอบที่นี่
ผมจะอยู่ในท่อนี้
แต่ไปเถอะเขาจะทำงานกันลูกเอ้ย

ตัวใหญ่มาเริ่มเทิมขนาดนี้คิดดูแล้วกัน
เกือบเท่าท่ออะคุณ

ใช่ เอ้าคุณผู้ชมครับ ตายแล้ว
เจองูเงี้ยวเขี้ยวขอแนะนำอย่างแรก

งูเนี่ยต้องมีวิธีในการจับ
ต้องมีอุปกรณ์ในการจับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย

เขาจะต้องจับงูวิธีไหนยังไงบ้าง